ซึ่งการค้าเสือจะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าไม่มีความต้องการ โดยจุดประสงค์ที่นำไปใช้ก็อาจจะแตกต่างกันไป แต่จากซากลูกเสือรวมทั้งชิ้นส่วนต่างๆ ในรูปแบบของเครื่องรางของขลังเป็นจำนวนมาก ก็ทำให้เป็นสิ่งที่เชื่อได้นะครับว่ามีการลักลอบจำหน่ายซากเสือ โดยมีแรงจูงใจจากราคาที่สูงเมื่อถูกส่งไปขายอย่างต่างประเทศครับ เขี้ยวเสือหรือที่รู้จักกันในกลุ่มผู้นิยมเครื่องรางของขลังคือเขี้ยวเสือโคร่งโปร่งฟ้าและเขี้ยวเสือไฟ
มีการโฆษณานะครับว่าให้คุณทางด้านเมตตามหาเสน่ห์
ครอบครองจะมีอำนาจบารมีใช้ป้องกันอันตรายจากผีป่าและสัตว์มีพิษ
เช่นเดียวกับกระโหลกและเล็บเขี้ยวเสือหนึ่งคู่
ก็จะมีราคาไม่ต่ำกว่า สี่พัน บาท
หากส่งออกไปต่างประเทศ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นเป็น แปดแสนถึง หนึ่ง ล้านบาท
หนังเสือและหนังหน้าผากเสือนะครับนิยมมากที่สุดคือหนังเสือโครง
จำหน่ายในราคาหลักหมื่นแล้วก็หนังบริเวณหน้าผากเสือ
ขนาดกว้าง สาม นิ้วยาว สาม นิ้ว
นำมาทำตะกรุดหรือว่าศักยันต์ลงคาถาอาคม
เชื่อว่าหากผู้ใดได้ครอบครองก็จะเพิ่มอำนาจบารมี
กระดูกเสือก็จะขายกันที่กิโลละ สามหมื่นถึงห้าหมื่น บาทครับ
กระดูกเสือหนึ่งตัวมีน้ำหนักประมาณหกสิบกิโลกรัม
เอาไปต้มทำยาจีนเชื่อว่าสามารถรักษาโรคได้
วัยวะเพศเสือนำมาดองเหล้านะครับทำยา
ชิ้นส่วนอวัยวะเพศนี้ขายในตลาดมืดราคาหลักหมื่นบาท
เชื่อว่าช่วยบำรุงแล้วก็ฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศได้
ส่วนซากลูกเสือที่อายุไม่เกิน สอง ปีก็ขายในราคา หกหมื่น ถึง หนึ่ง ล้านบาท
เพราะว่าสามารถเอาชิ้นส่วนอวัยวะภายใน
ตับไตรกนำไปดองยาจำหน่ายในราคาแก้วละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท
เชื่อว่าจะทำให้ร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาว
มูลค่าของอวัยวะและชิ้นส่วนต่างเมื่อส่งออกไปขายอย่างต่างประเทศ
ราคาก็จะสูงขึ้นอีก สาม เท่า
จึงเป็นเหตุจูงใจให้เกิดขบวนการค้าสัตว์ป่า
ผู้ที่เกี่ยวข้องก็จะมีความผิดฐานครอบครองสัตว์ป่าคุ้มครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า